ไทยรัฐทีวีก็คาราวานไปกันกับกองสลาก

พยาวมันต้องมีเลขเด็ดอะไรอะ

เลขปรายศนีย์หรือว่าสถาปนาครบมากี่ปีอะไรแบบนี้

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่างวดนี้ที่พยาวอะไรเด็ด

ชาวบ้านเขาก็นี่ครับเขาก็ไปไปดูกัน

ใช้จัดงานในการเป็นเจ้าภาพออกรางวัลสลากินแบ่ง
รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้า
ที่จะถึงนี้ชาวบ้านจะไปดูจะไปลุ้นด้วยตัวเอง
ประชาชนก็เอาเขาเรียกว่าเอาเลขวันเดือนปีที่

ขึ้นมาก็คือ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพัน
ถ้านับจนถึงตอนนี้ สี่สิบสอง ปี
ชาวบ้านก็เอ๊ะสี่สิบสองปี
หรือว่า ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้า

บางคนก็เลยเอาทะเบียนรถของผู้ว่า
นายกมลเชียงวงผู้ว่าพยาวก็เป็นทะเบียนตองแปดแปดแปดแปดแปด
คนก็ไปหาทะเบียนรถท่านมามาโพสต์แล้วก็ หาเก่งจริง
ผู้ว่านี่คือจะเป็นตัวอะไรอะนำโชคหรือเปล่ายังไม่ทราบ
เตรียมเอาไปซื้อกันไปนะฮะแต่ที่มันสำคัญกว่านั้นก็ต้องไปดูจวนผู้ว่า
จวนผู้ว่าเนี่ยนะฮะเขาเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่สิบเอ็ด
อืมชาวบ้านก็เอาจนผู้ว่าหมู่รหัสปรายศนีย์เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้เลขนี้ขายดีมากในพะเยาเกลี้ยงเลยนะ ไม่มีขายแล้วนะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านนะทยอยเสาะอืม
ดังกันยกใหญ่เลยเนี่ยนะครับอ้าวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ
รอรุ้นกันหนึ่งธันวาคมนี้เราไปสัญจรที่พยาว ค่ะ นะครับ